จากร้านคุณมาลีน้ำลูกตาล
ลูกตาลอ่อนพิเศษจากสวนชุมพร
สดใหม่สะอาดมีสี่สูตรนะคะ

แล้วก็มีลูกตาลลอยแก้วนมสดด้วย
ลูกตาลลอยแก้วในน้ำตาลสดจากบ้านแพ้วก็มีนะคะ
ราคาถ้วยละสี่สิบบาท

ห้าเปอร์เซ็นต์ และถ้าเกิดคุณซื้อสิบถ้วยลดไปเลย

หนึ่งสองสามแชะ
คุณผู้ชมใครที่อยากจะฝากร้านกับเราก็ไม่ยากนะคะ
เข้าไปทำตามกติกาให้ถูกต้อง
ส่งภาพสองสามภาพหรือเป็นคลิปไม่เกินหนึ่งนาที
บอกรายละเอียดของสินค้าที่ตั้งช่องทางจัดจำหน่ายมาทางอินบ็อกซ์
ของแฟนเพจเฟซบุ๊คไทยรัฐทีวีได้เลยนะคะ
เอาล่ะบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับว่าเราจะช่วยรีวิวแล้วก็โปรโมทสินค้าของท่านกับกิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด

และเราจะจับมือทุกท่านก้าวผ่านช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้